เป็นลูกทหารต้องถึกและทน
ลูกสาวคนนึงค่ะมีคุณพ่อเป็นทหาร
แต่ดันเอาน้ำยาฉีดผ้าที่เป็นน้ำยาฉีดรีดผ้ามาฉีดเล่น
ทำผิดแบบนี้ต้องโดนทำโทษ
ทำโทษวิถีทหารเป็นยังไง ไปดูค่ะ

เอ็นดู

หน้าแบบหน้าสลดไม่กล้าแบบไม่กล้าปริปากอะไรเลย
สีหน้าช่างต่างจากสีเสื้อเหลือเกิน
คลิปนี้นะคะพร้อมคำอธิบายก็บอกว่า

เข้าไปแสดงความคิดเห็นและแชร์ต่อกันเยอะมาก

ปฏิบัติตามคำสั่งได้ถูกต้องเป๊ะเลย
แล้วก็นับถือคุณพ่อด้วยที่เลือกใช้วิธีการทำโทษแบบ
ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายลูกอะนะคะ
ซึ่งคุณพ่อท่านนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงให้พุ่งเหลา
เพราะว่าคุณพ่อเป็นอดีตทหารพรานสังกัดกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจังหวัดยะลาคุณ
หลังคุณพ่อปลดประจำการแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดในโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น
แล้วเขาก็เลยมีวิธีในการดูแลลูกแบบนี้ไง
เออลูกก็กลัว ถ้าทางลูกจะกลัวพ่อนะ น่าเอ็นดูมากเลยอะ น่าจะกลัวแหละดูพ่อน่าดุเหมือนกันนะ
ผิดยืนตัวตรงดูดิ แต่ลูกทำผิดไง

ไม่รู้คุณผู้ชมมีวิธีการทำโทษสั่งสอนลูกวิธีไหนบ้าง
ลูกเขาแบบว่าเป็นเด็กดีจดจำลองส่งมาแชร์กันหน่อยเนอะ
แบบว่าดีนะไม่ได้แบบทารุณกรรมทำร้ายอะไรกันนะ

เทคนิคหน่อยละกันในการที่อบรมเลี้ยงดูลูกนั้นทำอย่างไร